คุณผู้ชมฮะอีกเหตุการณ์หนึ่งเนี่ยยังเป็นเหตุการณ์ที่น่าสงสัยอยู่นะครับ
คือรถของผู้หญิงคันหนึ่งที่ติดกล้องหน้ารถไว้นะกำลังขับมาตามเส้นทางตรง
ปรากฏว่าอยู่มีรถคันสีขาวตัดหน้า
ตัดหน้าเท่านั้นไม่พอพุ่งลงสระน้ำเลย
เป็นเหตุให้คุณตาคุณยายที่ขับมาแล้วก็นั่งในรถคันสีขาวเสียชีวิต
มีภาพทั้งจากกล้องหน้ารถและจากกล้องวงจรปิดให้คุณผู้ชมได้เห็นนะฮะ
ดูซ้ำอีกทีนะฮะภาพจากกล้องวงจรปิด
ทำไมไม่เลี้ยวซ้ายไม่เลี้ยวขวาแต่พุ่งลงไปแบบนั้นแล้วก็ลงน้ำไปเลยอะ
ลงน้ำลงคลองไปเลยนะฮะหลายคนแปลกใจมาก
จุดเกิดเหตุบริเวณปากซอยตะวันตก สิบเก้า พื้นที่หมู่หนึ่ง
ตะบนคลองหกอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
พุ่งตกลงไปในคลองระบายน้ำที่หกช่วงเย็นเมื่อวานนี้
คุณผู้ชมฮะดูอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปจากกล้องหน้ารถนะฮะ
คนขับคันนี้ตกอกตกใจเลยอยู่รถขาวตัดหน้านี่
จังหวะนี้นะฮะตัดหน้าแต่ไม่เลี้ยวซ้ายไม่เลี้ยวขวา
พุ่งตกลงไปในคลองเหมือนกันนะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่คนขับก็กรี๊ดสนั่นเหมือนกันตกอกตกใจ
คันที่ขับตัดหน้าทำไมถึงตกลงไปในคลองแบบนั้นนะครับ
ทีนี้ชาวบ้านรีบแจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อให้ช่วยเหลือคนที่ติดอยู่ในรถ
เพราะถ้าคุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดตอนที่รถตกลงไปนะ
แป๊บเดียวเองรถจมหายไปทั้งคัน
จมหายไปทั้งคันภายในเวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีเนี่ยนะครับ
ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ของมูลที่ร่วมกระตันยูนะครับ
งมค้นหาพบว่ามีคนอยู่ในรถ
ที่สำคัญคุณเป็นคุณตาคุณยายฮะ
คุณตาเนี่ยก็คือนายวิโรธนาคสวัสดิ์อายุเก้าสิบสี่ปีนะครับ
ก็นั่งอยู่เบาะข้างหน้าข้างคนขับคือเป็นผู้โดยสาร
ส่วนคุณยายคุณคุณยายคือนางงามเพ็ญนาคสวัสดิ์อายุเจ็ดสิบเก้าปี
นั่งอยู่ฝั่งคนขับรัดเข็มขัดนิรภัยไว้ฝั่งคนขับ
คุณผู้ชมฟังให้ดีนะว่าใครเป็นคนขับใครเป็นคนนั่ง
ตอนไปพบศพในรถเหมือนคุณยายเป็นคนขับ
เพราะว่านั่งอยู่ที่นั่งคนขับและคาดเข็มขัดด้วย
ส่วนคุณตานั่งอยู่ฝั่งผู้โดยสารนะครับ

เจ้าของคลิปกล้องหน้ารถเล่าให้ฟังบอกว่ากำลังจะขับรถกลับบ้าน
พอขับมาถึงปากซอยคลองหกตะวันตกสิบเก้าเนี่ย
จู่รถขาวคันนี้ขับพุ่งออกมาจากซอยตัดหน้าอย่างเร็ว
แต่สุดท้ายทำไมไปจบลงในคลองฮะเอาฟังเสียงเธอหน่อยนะครับ
เรื่องนี้ยังเป็นปริศนาอยู่นะฮะคุณผู้ชมฟังให้ดีนะครับ
คนงานตัดย่าเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าผู้เสียชีวิตนะฮะ
โดยเฉพาะคุณตาได้ว่าจ้างให้เขามาตัดย่าที่สวน
ซึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุไปไม่เท่าไหร่
ซึ่งทั้งสองได้มาจ่ายเงินค่าจ้างตัดย่า
แล้วก็ทั้งสองก็ขับรถออกจากบ้านออกจากสวนกัน
โดยตอนนั้นมีคุณตาเป็นคนขับออกมานะ
ปกติสองตายายจะเดินทางมาที่สวนแบบวันเว้นวันครับ
ซึ่งที่ผ่านมาทั้งคู่มีสุขภาพดี
ไม่ได้มีปัญหาอะไรเรื่องสุขภาพนะยังเห็นแข็งแรงอยู่เลย
ยังเห็นหยิบจอบจับจอบมาทำสวนกันอยู่เลยนะครับ
ทีนี้ตำรวจสพคลองห้าได้ลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พร้อมทั้งถ่ายภาพในที่เกิดเหตุไว้เป็นหลักฐาน
ส่งศพให้นิติเวศหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงนะครับ
อย่างไรก็ตามนะฮะจนถึงขณะนี้ตำรวจยังไม่สรุปสำนวน

เพราะเรื่องนี้ต้องมีการตามต่อทีมข่าวของเราพยายามตามเมื่อเช้านี้
ถามญาติเลยว่าตกลงใครเป็นคนขับกันแน่

ญาติบอกว่ายืนยันเลยคุณยายขับรถไม่เป็น
คุณแล้วไม่ใช่แค่นั้นนี่นี่มุมนี้เลยนะ
คุณผู้ชมดูภาพมุมนี้นะเพราะอะไรรู้ไหม
คนที่เป็นเจ้าของกล้องหน้ารถเขาบอกว่าเขาเห็นเลย
จังหวะที่ผ่านหน้าตาเป็นคนขับรถ

แล้วเวลาที่หลังจากที่ลงไปในน้ำ
มันแค่ไม่กี่วินาทีเองนะคะ
คุณยายนั่งอยู่ตำแหน่งคนขับแล้วรัดเข็มขัดนิรภัย

นั่นสิครับยังเป็นปริศนาอยู่นะครับ
เพราะว่าคนสวนก็บอกชัดเจนคุณตาเป็นคนขับออกมา
ญาติก็บอกชัดเจนนะว่าคุณยายขับรถไม่เป็น

จากกล้องหน้ารถเมื่อกี้ก็เห็นชัดเจนว่าคุณตาเป็นคนขับ

ไม่ว่าจะเป็นคนสวนหรือว่าคนที่เป็นเจ้าของกล้องหน้ารถ
รวมถึงญาติเนี่ยคือจะพูดไปในแนวทางเดียวกันว่า
คนขับน่าจะเป็นคุณตาแต่มันค้านกับสภาพศพที่เราเจอค่ะ
ใช่นะฮะเรื่องนี้ต้องตามกันต่อนะครับ